ขอท่านี้เลย ยังจำไม่เคยลืมเลย เต้นได้นี่แสดงว่ารู้อะ ยังไง เออ

คุณลำไยนะคะลูกนกสุภาพรหายไปนานคือมีเพลงอะถ้าพูดกันตรงซิงเกิลเนี่ยดังมากเป็นผู้แตกเลย
เพลงเดียวแล้วก็หายวับไปกับตาเลยแต่ตอนนี้เธอกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ดิฉันขอบอกเลยว่าไปที่ชอบที่ชอบ

ไม่ได้ไล่ใครนี่มันชื่อเพลงเขาค่ะเอาไม่เชื่อไปฟังคุณลำไยกันเลยค่ะ

พื้นฐานเราอยากร้องเพลงแล้วก็อยากเจอแฟนเพลง
อีกอย่างหนึ่งคนถามเยอะมากเมื่อไหร่จะกลับมาร้องเพลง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
เรามาตรงนี้แล้วเราต้องทำให้ถึงที่สุด อยากทำ

โทรได้แล้วก็ติดต่องานได้ค่ะ
อยากทำงานอยากเจอแฟนเพลงแต่แต่ก็
เขาเรียกอะไรนะก็ฝากเจ้าภาพแล้วกัน
ว่ายังยังรับงานอยู่ยัง คุยกันได้ในเรื่องของราคงราคา
รองเต็มที่ เสียงหวาน
ขนาดนี้ไล่แล้วใครจะไปล่ะคุณ หุ่นเหินหน้าตรงหน้าตาก็สวยเหมือนเดิมนะคะ

จากซิงเกิลเพลงใหม่ของเขาตอนนี้
ยังทุ่มเวลาให้กับธุรกิจส่วนตัวอีกมากมายด้วย
โดยเฉพาะธุรกิจขายเฟรนชายกาแฟช่อลัดดาของพี่ลูกนก
ก็ร่วมกับพี่ชายคนสนิทพัฒน์กำแพงเพชรอดีตนักร้องอารมณ์ดีจ้า
เป็นรถ
เพราะว่ามาส่งลูกตอนเช้าทุกวันเจอกันทุก

เริ่มมาช่วยดูแลเริ่ม มา ช่วยโฆษณาคนรู้จักมากขึ้นมาเป็นพรี เซนเตอร์ให้ ค่ะ ใช่ค่ะ แฟนเพลงที่อยากจะมาชิมสามารถเดินทางมาชิมได้ที่ไหน มาได้เลยค่ะ อยู่ที่พี่พัฒน์ ของส
นะครับเส้นรังสิตนครนายก หมู่บ้านพฤกษาวิไลซีนารีนะฮะอยู่ตรงคลองสามเลยค่ะมาได้